ติดตามภาพรวมของการลงทุนแล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจพร้อมกันนะครับ
พูดคุยกันในวันนี้กับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
และอีกหนึ่งท่านนะครับคุณสินทนันบุญยอดครับ
จากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ เชิญทั้งสองท่านครับ

แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วย นะครับ ครับผม
ก็ตอนนี้เศรษฐกิจของไทย นะครับ ก็อืม
ก็เอามาเกาะติดกันใช่ไหมคุณปิ๊ก

ก็ช่วงนี้นะที่ต้องติดตามนะครับบนหน้าหนังสือพิมพ์ทุกที่
ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ จริงๆ ข่าวนี้มีมาค่อนข้างนานแล้ว

ก็คือว่าการลงทุนครั้งใหญ่ภาครัฐอีกรอบหนึ่ง

ก้าวไปสู่ธุรกิจ สี่จุดศูนย์ มากขึ้น

ครับร่วมกับธนาคารกรุงเทพนะครับ
ที่ท่านดูแลเรื่องสครนะครับ
ก็มาให้ข้อมูลว่าเฮ้ยบ้านเราเนี่ยจริงนะ
เอาในเรื่องของการลงทุนใหญ่ของภาครัฐเลยเนี่ยนะ

ชลบุรีพัทยาโซนโน้นทั้งหมดเลย

ระยองที่เราเห็นว่ามีอุตสาหกรรมขนาดใหญ่มากขึ้นนะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยานยนต์ปิโตเคมี

ท่าเรือเพราะว่าเราผลิตมาปุ๊บเราก็มีการส่งออกใช่ไหม
ไอ้นั่นน่ะสามสิบสี่สิบปีที่แล้วส่งผลให้บ้านเราเนี่ย

ถือว่ามีเป็นโซนที่ประชาชนมีรายได้สูงมากนะ

ผลของการที่เราไปลงทุนเมื่อสัก สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้ว
ทำให้ภาคตะวันออกของเราเนี่ยเจริญเติบโต
สร้างผลผลิตให้กับประเทศเรามากขึ้น
แต่ธุรกิจของโลกนี่เปลี่ยนไปตลอดเวลา
แต่ก่อนเราอาจจะผลิตโอ้ถ้าเกิดใครจำได้

โอ้โหกระทบทั่วโลกเลยนะคนจะขายคอมพิวตรงคอมพิวเตอร์เนี่ย
โอ้โหบ้านเรานี่ทำใหญ่แต่ว่าตอนนี้ธุรกิจเปลี่ยนไป
เริ่มเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันขาดไม่ได้ที่รัฐบาลจะต้องเริ่มลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน
ใช่ ใช่ ครับ จะรองรับธุรกิจในอนาคต นะครับคาดการณ์กันว่าปีนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยจะลงทุนไม่ประมาณ สองแสนล้าน
โอ้ถือว่าก็เป็นเม็ดเงินที่ใหญ่นะแล้วก็ช่วยทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นนะ
แล้วก็เป็นการเติบโตในระยะยาวด้วย ถูกต้องและที่สำคัญนะครับ
ถ้าเกิดหลังจากโซนชลบุรีแล้วเนี่ย ก็มาถึงสนามบินใช่ไหม ครับ
ตอนลงทุนสนามบินสุวรรณภูมิ อันนี้ก็สักประมาณสักสิบปีที่แล้ว
ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะ ก็ประมาณโอ้โหเบื้องต้นน่าจะสามแสนล้านอะเกินกว่าสามแสนล้าน
ซึ่งตอนลงทุนสุวรรณภูมิเนี่ยจริงๆเราก็ยังคนก็ยังบินท่องเที่ยวน้อยใช่ไหมคุณปิ๊ก
ตอนนั้นเรามีดอนเมือง เรามีดอนเมืองนะครับ
แต่ถ้าเกิดนึกภาพนะถ้าเกิดตอนนี้เราไม่มีสุวรรณภูมิ โอ้โห
ไปขึ้นเครื่องบินกันที่ดอนเมืองอย่างเดียว เบียดกันนั่นเลยล่ะแน่นเลยล่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นในโซนของการลงทุนเนี่ย ไม่เพียงพอนะ
รู้สึกว่าในกลุ่มที่เขาอยากพัฒนาต่อเนื่องก็คือ
เป็นฮับของการบินไปไปเพื่อนบ้านเรา นะครับครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางรัฐบาลมองถัดไป
น่าจะเป็นในโซนของสนามบินอุตภเปา
อ๋ออันนี้ก็จะมีอยู่ใน pipeline ด้วยนะ
แล้วเราก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยที่ภาครัฐกำลังจะไปไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ย
ก็ต้องเขาเรียกว่าวางโครงสร้างพื้นฐานในประเทศ
ให้รองรับเพื่อให้ภาคเอกชนเนี่ยมีความคล่องตัวไง
แล้วเราจะเห็นว่าเม็ดเงินส่วนใหญ่ที่ลงทุนกันเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่จะไปในเรื่องของการคมนาคมเป็นส่วนใหญ่ก่อน
เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยอย่างภาคเอกชนบ้านเราคุณเน็ต
ต้นทุนในเรื่องของการขนส่งเนี่ย โอ้โหสูงมาก สูงมาก
กว่าเปอร์เซ็นต์ อืมนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเอาจริงๆนะ
ถ้าเกิดคุณเป็นนักช้อปปิ้งออนไลน์ในยุคปัจจุบันนะ ครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นการปรับปรุงโลจิสติกหรือต้นทุนการขนส่งเนี่ย
ต้องมีการปรับรูปแบบใหม่ให้มันประหยัดมากที่สุด ใช่
เพราะว่าการใช้เนี่ยนะถ้าเราไม่ได้ลงทุนในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะ
การทำธุรกิจตอนนี้เนี่ยมันยากนะเพราะเราต้องอิงเรื่องการขน
แต่ว่าทำอย่างไรที่จะทำให้เกิดการเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านนะ
และให้เราเนี่ยซึ่งอยู่ตรงกลางเนี่ยสามารถอำนวยความสะดวก
ให้เกิดการค้าการขายได้คล่องตัวมากขึ้น

เพราะว่าการลงทุนครั้งนี้ในสองแสนล้านเขาเชื่อว่า
ครับผม นะครับเพราะว่าในปีที่แล้วอาจจะดูไม่ค่อยเติบโตมากนัก
แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนก็ยังมีความไม่แน่นอน
แต่ว่าหัวเรือใหญ่ล่ะคุณเน็ตก็คือการลงทุนภาครัฐ
ใช่นะครับ เมื่อวันศุกร์นี้ตลาดปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดนะคุณปิ๊ก
ครับ โอ้โหรู้สึกจะบวกบางนะ บวกไป หนึ่งจุดเจ็ดเก้า จุดนะครับ
บางนะครับ แล้วก็ volume ตลาดเทรดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน ล้านนะครับ
แต่นักทุนต่างชาติยังกลับเข้ามาซื้ออยู่นะครับ เดือนนี้ พันแปดร้อย ล้าน
เดือนนี้ก็ถือว่าโอเคนะสัปดาห์นี้เริ่มที่จะเห็น
ภูมิภาคตอนนี้โอ้โหรู้สึกว่า เอาสไลด์มาให้ท่านผู้ชมดูนะ ตลาดจีนดูร้อนแรงคุณปิ๊ก ผลตอบแทนจากต้นปีตอนนี้ตลาดจีน กับตลาดฮั่งเส็งบวกไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์นะครับที่ตลาดจีนนะครับแล้วก็ทางฮั่งเส็งของฮ่องกง ครับ อ๋อ เป็นไงครับ

เพราะว่าจีนเองเนี่ยถ้าเอาตรงก็ สามสี่ ปีมานี่เนี่ย

หนี้หนี้จำนวนมากอะไรอย่างนี้นะ
ภาครัฐการเติบโตแต่ก่อนนี้เขาโตหลายเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นใครอยากลงทุนเนี่ยติดต่อคุณปิ๊กได้ใช่ไหม
ก่อนนั่งดูชาร์ตเนี่ยเขาบอกว่าก็ยังอยู่ในแนวรับได้

ก็คือวิ่งอยู่ในกรอบที่เขาคาดการณ์ไว้อยู่
ก็แสดงออกมาเรื่อยนะครับ
ตัวใหญ่ๆกลุ่มแบงค์เนี่ยแสดงมาหมดแล้วนะ
ก็เหลือแต่กลุ่มขนาดกลางขนาดย่อมหลายตัว
กลุ่มพลังงานเริ่มทยอยออกมาแล้ว เริ่มทยอยมาแล้ว
เพราะงั้นเนี่ยนักลงทุนที่ดีก็ควรจะต้องติดตามนะ
บริษัทที่เราลงทุนไปเนี่ยมีกำลีกำไรเพิ่มขึ้นหรือปรับลงยังไง
จะได้วางกลยุทธ์วางแผนการลงทุนให้ถูกต้อง

เท่าไหร่ เขาบอกว่าปรับตัวสูงขึ้นนิดนึงนะครับ

หนึ่งจุดศูนย์ เฮ้ยทำไมปรับขึ้นน้อยจัง

คโปร์เนี่ยก็คาดไว้ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ก็เพิ่มขึ้นปรับคาดการณ์เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ

ก็เริ่มให้ข่าวในเรื่องของการที่จะขยับดอกเบี้ยไง

ปีนี้อย่างไรเสียก็คงจะต้องปรับ
แต่ว่าจะปรับสองครั้งหรือสามครั้งเนี่ย
ตอนนี้โดยรวมหรือคอนเซ็นซัสเนี่ยกำลังมองว่าน่าจะสักสองครั้ง
คือคนมองทั่วไปเขาบอกสองครั้งในปลายปี

ก็คาดว่ามีนานี้ก็มีความเป็นไปได้
ที่จะปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นส่งผลให้ทางดัชนีต่างประเทศ
อย่างญี่ปุ่นเช้านี้เปิดมาเริ่มอยู่ในแดนลบละ ครับผม
แล้วเมื่อวันศุกร์นี้ก็ทางจีนก็ปรับตัวลดลงเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นติดตามนะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยที่ปรับขึ้นเนี่ย

ครับ นะครับกระทบกับตลาดหุ้นไทย อืม
ไปปัจจัยในประเทศนี่ก็คือค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น

ก็อยู่ประมาณทักสามสิบห้านะสามสิบห้าก็อยู่ประมาณเนี้ยนะ
ก็พยายามรักษาอย่าให้มันแข็งหรืออ่อนไปรวดเร็วนะ

ใช่นะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทย ตอนนี้ต้องเตรียมรับผลประกอบการปีที่แล้วแล้ว เตรียมรับปันผลใช่ไหม ครับ
คุณเป๊ก มันก็ต้องติดตามแล้วว่าเราจะเอาสาระอะไรดีมาฝากท่านผู้ชมอีก นะครับ ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ ครับใช่ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ

เป็นประจำนะครับติดตามได้สำหรับครอบครัวบัวหลวง